มาต่อเรื่องต่อไปนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนตอนสมัยเรียนต้องมีประสบการณ์ถูกปัตตาเลี่ยนไถผมถูผมผมยาวอ่า
แต่ว่าถ้าเป็นไปไถที่ร้านตัดผมก็ปกตินะ
แต่อันนี้เป็นการลงโทษของครูฝ่ายปกครอง
คือยุคนี้สมัยนี้หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันหมดยุคแล้วจะบังคับให้เด็กไว้ผมสั้นผมยาวไปกล้อนผมเขาให้มันอับอาย
เด็กผู้หญิงผมยาวไม่ได้ต้องตัดให้มันเสมอติ่งหู

ไว้ผมยาวได้ตามความเหมาะสมแต่มันจะมีการลงโทษนักเรียน
โดยวิธีการแบบนี้ตีก่อนแล้วกล้อนผมที่หลังครับ
คือถ้าย้อนกลับไปนะพี่เบิร์ตยุคเราสมัยเรานะ

ก็คือผมยาวก็โดนเอากันไกลเล็มบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
ไม่ได้นิยมความรุนแรงนะแต่เรื่องแบบนี้

มันเป็นระเบียบพูดจริงผมเล่าจริงเออ
แต่ก่อนต้องผมนักทรงนักเรียนเลยนะต้องเกียรอะไรอย่างนี้
ต้องเขาเรียกอะไรนะต้องเห็นหนังหัวขาว
ใช่ใช่ ผู้หญิงต้องเห็นติ่งหู เห็นจริง ๆ แล้วบางคนนึกภาพหูสูงอะค่ะผม ผู้หญิงอะดาว ติ่งหู
เกินไปครึ่งหน้าก็มีแต่ก็ต้องทำ

คือคลิปนี้เพจเจ๊ม้อยวีพัฒน์เอาไปแชร์เอาไว้
แล้วก็บอกว่าเหตุเกิดที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมา
ก็จะเห็นนักเรียนที่ผมยาวทั้งผู้ชายผู้หญิงถูกคุณครูผู้ชายเอาไม้เรียวฟาดก่อน
เขาให้ที่ก้นแล้วก็ทำโทษต่อ
ผู้ชายก็โดนเอาปัตเตอร์เลียนกล้อนผม
ก็ไถไปตรงกลางแล้วแหว่งอยู่แค่นั้นนะฮะ
ส่วนผู้หญิงก็เอาเนี่ยกันไกลตัดให้มันเสมอติ่งหูแต่มันก็ตัดแค่ฝั่งเดียวนะ
ให้รู้ว่าคือการลงโทษอะไรแบบนี้
จริงแล้วมันควรตักเตือนก่อนดีไหม
ไม่ควรจะกล้อนผมให้นักเรียนเขาต้องอับอายทั้งวันแบบนี้
เพราะว่าสมัยนี้มันก็ไว้ผมยาวได้แล้วไม่ใช่เหรอนะฮะ
แล้วก็แนบระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เอาไว้

นักเรียนชายจะไว้ผมสั้นหรือผมยาวก็ได้
กรณีไว้ผมยาวด้านข้างข้างหลังก็ต้องยาวแต่ว่าต้องไม่เลยตีนผม
ด้านหน้าและกลางศีรษะก็ให้เป็นไปตามความเหมาะสมด้วยความเรียบร้อย
ส่วนนักเรียนหญิงไว้ผมสั้นหรือผมยาวก็ได้
กรณีไว้ผมยาวให้เป็นไปตามความเหมาะสมแล้วก็รวบมัดให้มันเรียบร้อย
อันนี้ระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
แต่ก็มีข้อห้ามคือห้ามดัดผมห้ามย้อมสีผมผู้ชายห้ามไว้หนวดไว้เคราวนะครับ
การกระทำอื่นใดซึ่งไม่เหมาะสมกับสภาพการเป็นนักเรียน
เช่นการตัดแต่งทรงผมให้มันมีลวดลายทำไฮลงไฮไลท์อะไรมันไม่ได้อยู่แล้ว
ทีนี้ทางเพจเองเขาก็บอกว่าน้องในคลิปเนี่ย
ผมเขาก็ไม่ได้ยาวปากบ่าน้องผู้หญิงอะนะเลยติ่งหูมาหน่อยเองนะฮะซึ่ง
แต่เข้าใจว่าอาจจะเป็นระเบียบของทางโรงเรียนนี้หรือเปล่าที่ห้ามไว้ผมยาว
เรื่องนี้มันก็ต้องตรวจสอบกันต่อว่าเป็นคลิปเก่าคลิปใหม่
หรือว่าโรงเรียนเขาอาจจะมีระเบียบของเขาอยู่แล้ว
อาจทำผิดบ่อยครั้งหลายครั้งแล้วเตือนไม่ฟังหรือเปล่า
อันนี้ต้องตรวจสอบกันต่อต้องให้ความเป็นธรรมกับทางคุณครูด้วย

แล้วแต่โรงเรียนบางโรงเรียนก็ยังมีอยู่นะ
ใช่ฮะคืออันนี้เนี่ยทางกระทรวงศึกษาเขาบอกแล้วว่า
ให้เป็นดุลยพินิษฐ์ของท่านผู้อำนวยการของแต่ละโรงเรียน นะครับ